ที่เรื่องของเด็กทารกวัยเพียงสี่เดือนครับ
คือแม่เขาจำใจทิ้งไว้ในห้องพักในบ้านคนเดียว

เพื่อนบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาจากห้องนี้แล้วชะโงกหน้าไปดู
สายไฟที่ของหม้อข้าวกำลังพันคอเด็กอยู่
ก็เลยรีบแจ้งจำรวจให้เข้าไปช่วยเด็กก็ช่วยได้อย่างปลอดภัยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีคุณผู้ชมนะครับ
ตำรวจสพเสม็จจังหวัดชนบุรีรับแจ้งจากชาวบ้านว่าเนี่ยฮะ
มีสายไฟหม้อข้าวกำลังรัดคอเด็กอยู่
เป็นเด็กทารกวัยเพียงสี่เดือนอยู่ที่บ้านเช่า
ในพื้นที่หมู่สองตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชนบุรีก็รุดไปตรวจสอบ
กระทั่งไปพบทารกเพศชายวัยสี่เดือน
ครับนะฮะแล้วก็ช่วยนะชาวบ้านก็อุ้มออกมาแล้ว
เหตุการณ์นี้เพื่อนบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องเล็ดลอดออกมาจากห้อง
ก็เลยไปพบว่ามีสายไฟที่เป็นสายหม้อหุงข้าวพันคออยู่
รีบเข้าไปช่วยทำให้เด็กนั้นรอดออกมาได้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์แม่ก็เดินทางมาแล้วก็มารับตัวลูกไปยอมรับว่าปล่อยให้ลูกนั้นอยู่ห้องเพียงลำพัง
จากว่าต้องออกไปทำงานหาเงินนอกบ้าน
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวก็ไปตามแล้วก็ไปคุยกับตัวแม่ของเด็กอายุสามสิบเก้าปีก็บอกว่า
ก็เสียใจนะที่เป็นข่าวว่าปล่อยให้สายไฟลัดคอลูกซึ่งแม่บอกว่าไม่เป็นความจริง
ยอมรับว่าเสียความรู้สึกว่าถูกกล่าวหาว่าทิ้งลูกแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเธอคิดว่าเธอถูกแกล้งมากกว่าเพราะเธอเนี่ยค้างค่าเช่าบ้านอยู่
ความจริงแล้วเรื่องมันเกิดจากความจำเป็นเพราะวันนั้นเธอต้องออกไปเอาเงินจากเพื่อนเอามาซื้อข้าวกินแล้วก็ไปซื้อนมให้ลูกกินนะฮะ
ก็เลยออกไปตอนลูกหลับ ก่อนที่จะไปเรียกคุณยายคนหนึ่งบอกว่าฝากดูลูกหน่อยนะ ถ้าร้องเนี่ยเอานมขวดเนี่ยใส่ปากให้หน่อยแล้วก็ออกไป เธอบอกว่าเธอเนี่ยถ้าไม่ออกไปทำงานไม่หาเงินก็ไม่มีกินเพราะว่าสามีก็ติดคุกไปแล้วนะครับ
ใช่หรอกพูดเวอร์ถามว่า
จะเอาเชือกรัดคอลูกได้ไหม หนูถามแค่

มันทำอยู่อะดิมันเคยทำอะดิ
กล่าวหามึงจะด่ากูอี

คนอะ แล้วมาทำอย่างนั้นได้ไง ไม่ใช่นะ คิดว่าทำไมเขาต้องมีเจตนาแบบนั้นน่ะ เอาก็เขาแบบอยากแกล้งไงพอพอเราจะเริ่มมีมีตังค์เออเดี๋ยวจะเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านเออจะไปจ่ายค่าบ้านเออเดี๋ยวให้ทีละครึ่ง ไม่เอาจะเอาเอาเต็มเต็มเต็มเมื่อวานก็มาทวงอีกแล้ว

มันจะมันนานที่ไหนอะพี่ อ่า
แบบนี้ประเด็นที่เธอพูดเนี่ยเหมือนกับว่า
ถูกกล่าวหาว่าเอาสายไฟลัดคอลูกตัวเอง

เพราะว่าทีมข่าวเราไปถามคุณลุงซึ่งเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค
เขาบอกว่าคือเขาเป็นคนแจ้งจำรวจ
แล้วลุงคนนี้เขาเห็นเขาชะโงกหน้าไป
เห็นเด็กมันคานแล้วสายไฟมันลัดคอเด็กพอดี
ไม่ได้กล่าวหาว่าแม่เอาสายไฟไปลัดคอลูกอะไรต่างนานา

ก็รีบโทรแจ้งจำรวจเพราะว่าสงสาร
ไม่ได้ไปกันแกล้งแม่ของเด็กตามที่แม่เด็กให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นะครับ
ใจไม่ออก เพราะมันคล้องกับคอไว้ แต่ผมไม่ทราบว่า เด็กจะพันเองหรือว่าแม่เขาผมก็ไม่ทราบส่งเสียงร้องชาวบ้านเขาไปช่วยเขาบอกเขากลัวแม่เขาด่า
นะฮะชาวบ้านส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าสงสารเด็กคนนี้จังเลย
อยากให้เด็กมีการเลี้ยงดูที่ดี

แล้วพูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะเบื้องต้นตำรวจสพเสม็ดประสาน

จากว่าเด็กอายุน้อยมากครับสี่เดือน
จำเป็นต้องมีการเลี้ยงดูอย่างใกล้ชิด
ถ้าแม่มีความพร้อมก็จะให้แม่นั้นเอาไปเลี้ยงดูได้
ก็สามารถไปดูกับลูกได้ที่พมจังหวัดชนบุรี
นะครับเพราะว่าล่าสุดก็ค้างค่าเช่ามาสักสามสี่เดือนแล้ว